กันบ้างค่ะชาวบ้านเขาก็แตกตื่นเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่ได้ยินเสียงดึกดึกคือได้ยินเสียงแบบคล้ายกับเสียงระเบิด
ดังขึ้นสามครั้งตุ้มตุ้มตุ้มอืม
พอมาดูค่ะดินเนี่ยค่ะในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติก็เป็นรู
เป็นรูทรงกลมแบบนี้แหละชาวบ้านก็ตกอกตกใจว่ามีการแบบ
ก่อเหตุความไม่สงบวุ่นวายหรือว่ามีการปาระเบิดหรือไม่
ทีนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีการลงตรวจสอบแล้วโดยพ่อเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ท่านโสพลนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไป
ตรวจสอบทันทีจุดที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เป็นแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติในพื้นที่บ้านห้วยหินลับหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองพลงาม
อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตรวจสอบร่วมกับกรมทรัพยากรธรณี
แล้วก็ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ เบื้องต้นทราบข้อเท็จจริงและ
ไม่ใช่ระเบิดค่ะไม่ใช่ระเบิดนะคะตุ้มตุ้มตุ้มสามครั้งเนี่ย
มันมีสาเหตุมาจากที่ว่า สายไฟฟ้าแรงสูงรั่วลงดิน
แล้วรั่วเป็นเวลาสามสิบนาทีทำให้เกิดความร้อนใต้ดิน
น้ำใต้ดินเนี่ยก็เดือดค่ะพอน้ำเดือดก็มีการปะทุขึ้นมาแบบนี้
ซึ่งผู้ว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรุนแรงหรืออะไรนะคะ
เป็นเรื่องของความขัดข้องเรื่องของสายไฟฟ้าหรือว่าตัวไฟฟ้าที่รั่วลงดิน
ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าตื่นตระหนก ทีนี้ล่าสุดตอนนี้ทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็ได้เข้ามาดำเนินการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยไม่ต้องตื่นตระหนกแต่อย่างใดฟังเพิ่มเติมจากท่านผู้ว่าค่ะ
ทรัพยากรธรณีก็ได้ยืนยันแล้วนะครับว่า ร่วมกับทางการไฟฟ้า
ว่าตรงนั้นเป็นจริงแล้วก็คือเรื่องของไฟฟ้าแรงสูงมีไฟรั่วลงดินมันทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้น
แล้วก็มีการประทุขึ้นมานะครับอันนี้ก็ตอนนี้ก็ได้นำเรียนพี่น้องว่า อ่า
ไม่ต้องแตกตื่นนะครับไม่ไม่ใช่สาร หรือเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่อย่างใดนะ
เป็นเป็นเพราะว่า ไฟฟ้าแรงสูงซึ่งขณะนี้เองการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ได้เข้าไปดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหนี่ก็อันตรายมาก
ยังไงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขนะคะ ใช่ครับ